ดังนั้นค่ะการรวมกลุ่มการมั่วสุมอันนี้ผิดนะคะ
แต่ว่าคราวนี้มันเกิดเหตุการณ์ขึ้น
คือมีคนเข้ามารวมกลุ่มกันมาเล่นไพ่
ทีนี้พอฝ่ายปกครองที่ร้อยเอ็ดไปบุกจับกลุ่มนี่อ้าง

แหมเจ้าหน้าที่ก็แค่เล่นรับสมองแค่นั้นเอง
รับสมองคิดเลขเล่นแต่โดนจับจริงนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เดี๋ยวไปดูตอนที่เจ้าหน้าที่ไปบุกจับกลุ่มกันหน่อยค่ะ
นี่เจ้าหน้าที่เขาก็มีการสนที่กำลังกันเนี่ยนะคะ
โดยชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วก็มีชุดเฉพาะกิจเคลื่อนที่เร็วอำเภอเสรภูมิไปตรวจสอบเลย

คนในวงเร็วกว่ายกเว้นคุณป้าคุณยายที่อาจจะลุกไม่ไหว
ก็เนี่ยอายุเยอะแล้วไงคะอาจจะวิ่งหนีได้ไม่ทัน
นี่เจ้าหน้าที่เข้าไปที่หมู่สิบหกตำบลวังหลวงอำเภอเสรภูมิที่ร้อยเอ็ดเนี่ยนะคะ
ก็พลเมืองดีเขาแจ้งบอกว่าช่วยมาดูหน่อยเถอะ
ตรงนี้มันมีการมั่วสุมเล่นการพนันเนี่ย

เพราะว่าเขาแอบเล่นไพ่กันจับได้หกคน
แล้วก็มีของกลางเป็นเงินสดหนึ่งร้อยแปดบาท
พอจับเอารวมป้าแม่ทั้งหลายมารวมกลุ่มกัน
นุ่มไม่ได้เล่นอะไรเยอะแยะก็แค่รับสมองแค่นั้นเอง
แต่แน่นอนค่ะตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหา

แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งหกคน
รวมถึงของกลางส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ย้ำนะพรกรฉุกเฉินยังมีผลอยู่
ห้ามรวมกลุ่มมั่วสุมไม่งั้นโดนจับนะคะ
มั่วสุมตั้งวงไม่ว่าจะเป็นดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
หรือว่าจะเป็นแบบนี้เล่นพงเล่นไพ่การพนันนะครับ